อีกแล้ ว วันนี้มีคนอยู่บ่ บ่ มา
ฟังเอะอะโครมคราม มองแล้วได้ความ
อุ้ยอุ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุปตนันใจเย็นก่อนเดี๋ยวก่อนนี่นี่

เขาบอกว่า ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ ครับ

คือคือจะบอกว่าจริงๆอะดูหางอะดูได้นะ
จะบอกได้ว่ามันอารมณ์ดีหรือว่ามันอารมณ์ไม่ดี
ถ้าเกิดอารมณ์ดีหางจะตั้งมาหลิกนี้
ไม่ใช่ถ้าช้างเขาโกรธ
อารมณ์ไม่ดีนะคุณช้างเขาจะหางชี้หูกลาง
แล้วก็งวงเนี่ยจะตก คือเขาจะเหมือนเกร็ง จะนิ่ง
แล้วเขาก็จะจ้องมองมาทางคุณด้วยอันนี้คืออารมณ์ไม่ดี

แต่ถ้าช้างอารมณ์ดีเขาจะหูสะบัดงวงสะบัดไปมา
เกี่ยวดึงต้นไม้หางสะบัดไปมานะครับ
ดังนั้นวิธีการนะคุณถ้าคุณไปเจอช้าง
และจะสังเกตว่าโดยบังเอิญหรือว่าเข้าป่าอย่างนี้
และจะสังเกตว่าเขาอารมณ์ดีไม่อารมณ์ดีสำคัญมาก

ดูท่าทีเขาก่อนนะครับ
แล้วถ้าคุณจะวิ่งหนีให้ความรู้กันหน่อย
ถ้าคุณจะวิ่งหนีคุณวิ่งลงทางลาดชัน
เขาบอกเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะช้างมักจะไม่วิ่งลงทางลาดชัน
ใช่ ตัวเขาใหญ่ไงฮะ พอเอาพอ
เอาเทคนิคแบบนี้ไปเบื้องต้นก่อน
ถ้าเกิดว่าเจออีกจะได้รู้ว่าเราต้องมีวิธีการป้องกัน

เดี๋ยวต้องไปฝึกวิ่งลงทางลาดชันก่อน

จากคนที่เสียสติแล้ว
ช่วงนี้อากาศโอ้โหแปรปวนเหลือเกิน

โอเคเดี๋ยวมาดูสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
ถ้าหากจำได้เดือนที่แล้วเนี่ยเรามีการคาดการณ์ว่าเดือนนี้เนี่ย
วันที่ประมาณช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นช่วงที่กรุงเทพจะมีฝนตกเยอะ
จำ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่แล้วได้ไหมฮะที่ตกลงมาจนน้ำท่วม
ครั้งใหญ่ในกรุงเทพเดือนประมาณเดือนพฤษภาคมช่วงนี้แหละนะครับ
ปีนี้มีโอกาสเจอเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกรอบหนึ่ง

คุณผู้ชมตอนนี้ปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรา

สัปดาห์นี้มีสองรอบด้วยกันนะครับที่ อากาศเย็นแผ่ลงมาเมืองไทยของเรา

ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่ากลุ่มเมฆมีการเรียงตัว
ค่อยแผ่มาบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ฝนนั้นจะค่อยเลื่อนต่ำลงมา
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางต่อไป
โดยเฉพาะวันนี้หลายจุดละทีเดียวในภาคกลางคงจะต้องเตรียมรับมือ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
จะสังเกตว่าสีฟ้ามีการปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ซึ่งเป็นจุดที่เมื่อวานนี้มีฝนตกลงมาแล้ว
จึงทำให้วันนี้อากาศจะเย็นลงครับ

นี่คืออุณหภูมิสูงสุดในวันนี้เวลาประมาณบ่าย

สูงสุดอยู่เพียงแค่สามสิบต้นเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งบางจุดช่วงบ่ายอุณหภูมิ

วันนี้ฝนจะตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ

อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ นะครับ

นี่เป็นการคาดการณ์ฝนช่วงเจ็ดโมง

ส่วนใหญ่ในช่วงนี้จะตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ว่าฝนพัดเข้ามาจากฝั่งตะวันออกนะครับ

สังเกตว่ามีเป็นทางยาวเลยนะครับ
แล้วก็ลากเป็นเส้นยาวมาตามแนวพื้นที่ปีกตะวันตก
ของประเทศไทยก่อตัวค่อนข้างเยอะทีเดียว
หลังจากนั้นนี่ครับเป็นช่วงประมาณบ่ายสามครับ

ก็จะมีการกินพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ

แล้วก็มีโอกาสตกแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นหลายจุดหลายพื้นที่วันนี้มีโอกาส
ต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศแน่นอนนะครับ
แล้วก็อย่างที่ได้เกริ่นไว้นะครับ

จะมีการก่อตัวเหมือนคล้ายจะเป็นพายุลูกหนึ่ง
แล้วไปเจอกับอากาศเย็นที่แผลลงมาอีกลูกหนึ่งพายุเนี่ยก็ ลักษณะอากาศ
ที่กำลังจะกลายเป็นพายุแล้วกัน ไปดูดให้ฝนเนี่ยจะลงใหม่ครั้งหนึ่ง ซึ่งฝนครั้งนี้เนี่ยก็จะตรงกับช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่าก็ อาจจะส่งผลทำให้กรุงเทพเนี่ยอาจจะต้องเจอเรื่องของสถานการณ์น้ำอีกรอบหนึ่ง ครับ อืม อืม ครับครับ

ตอนนี้เดี๋ยวผมไปติดตามสถานการณ์ช้างผมก่อน

ไปก่อนเลยครับ ระวัง